หลังจากที่มีข้อถกเถียงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
เรื่องการจะนำกัญชานั้นมาผลิต
เพื่อให้เป็นประโยชน์มากขึ้นในการรักษาโรค

ล่าสุดครับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามยาเสพติด
หรือปปศได้ออกมาให้ข้อมูลว่า

แต่ว่าไม่ใช่กัญชาเป็นเรื่องของกัญชงนะครับ

แต่ว่าตัวสารเสพติดในตัวของกัญชงนั้น

เรื่องนี้จะต่อยอดทางด้านเศรษฐกิจของไทยได้อย่างไร

ติดตามจากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
เฮมหรือต้นกัญชงที่คล้ายกับต้นกัญชานี่คือพืชตระกูลเดียวกัน

ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.
ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง
สถานีเกษตรหลวงปางดะจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกันวิจัยต้นกัญชงจาก ยี่สิบแปด สายพันธุ์จนได้แค่ สี่ สายพันธุ์
เพื่อขึ้นทะเบียนและรับรองพันธุ์กับกรมวิชาการเกษตร
และจะนำไปพัฒนาต่อยอดด้านเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะการนำเส้นใยที่มีคุณภาพสูง
และทุกส่วนของลำต้นมาใช้ประโยชน์ในอนาคต
เมื่อเรามาทำงานวิจัยแล้วเนี่ยเราพบว่าประโยชน์จากเฮมนอกจากเส้นใยแล้วเนี่ย
ก็ยังมีการใช้ประโยชน์จากส่วนอื่นๆด้วยนะคะ

เมล็ดก็ใช้เป็นอาหารนะคะเป็นยา
เป็นเป็นเรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะคะ
หรือว่าจะเป็นเอาไปทำเป็นส่วนผสมของ เครื่องสำอางนะคะ
ต่างๆก็มีการเอาไปใช้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะ
แล้วก็ส่วนของลำต้นนอกจากเปลือกที่เอาไปทำเส้นใยแล้วเนี่ย
ก็มีการใช้ส่วนของแกนลำต้นด้วยเอาไปทำพวกวัสดุก่อสร้าง

นอกจากนั้นก็ยังมีการนำไปใช้ทางทางการแพทย์นะคะ
แม้ว่าต้นกัญชงจะสามารถนำเส้นใยและลำต้นทอเป็นผลิตภัณฑ์
เช่นเสื้อผ้าพันคอหมวกกระเป๋า
เพื่อจำหน่ายให้เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านในพื้นที่
แต่ต้นทุนในการผลิตนั้นยังคงสูงอยู่

และยังติดอยู่ในข้อกฎหมายให้โทษยาเสพติด
แต่ทางนักวิจัยเชื่อว่าหากนำมาปลูก
ก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน
และเป็นการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจไทย
จะมีปริมาณสารเสพติดต่ำมาก
ซึ่งซึ่งพันธุ์ที่เราขึ้นทะเบียนพันธุ์ไว้
เช่นเดียวกับในยุโรปที่กำหนดไว้ว่า
แต่ถ้าในกัญชาก็ค่อนข้างจะสูง
เท่า เท่าที่ทราบนะคะ ก็ประมาณ สิบถึงสิบ

ก็คือต้องมีการขออนุญาตนะคะ
การปลูกทุกครั้งนะคะจะต้องมีการขออนุญาตก่อน
โดยที่ขออนุญาตที่ที่อย.นะคะกองควบคุมวัตถุเสพติด
ก็จะมีการพิจารณาเข้า

แม้ว่าจะยังเป็นพืชที่มีสารเสพติดน้อย

ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ

ให้หน่วยงานภาครัฐศึกษาและวิจัย

เรามีบทเฉพาะการอยู่ตรงท้ายกฎกระทรวง

ให้หน่วยงานภาครัฐเป็นผู้ขออนุญาตในการ
ในการในการปลูกนะครับเฮมหรือกัญชงนะครับ

ห้าสาม ปีนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
มีการควบคุมคอนโทรลได้อย่างมีประสิทธิภาพ

สามารถพัฒนาเป็นภาคอุตสาหกรรมได้

ก็อาจจะไม่ต้องใช้อีกต่อไปในอนาคตครับผม

หากสามารถควบคุมพื้นที่การเพาะปลูกได้
และมีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย

ก็มีโอกาสที่จะขอปลูกได้เช่นกัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน